ที่พยาวเขาก็เจอเลขนะ ใช่เขาเจอเลขที่เรือโบราณอายุกว่าร้อยปี ค่ะ
คุณชนะตั้งสติให้ดีแล้วไปดูด้วยกัน นะคะคุณผู้ชม ได้ค่ะ
ไปกันที่พยาวค่ะเขาว่ากันว่าที่นี่นะมีพิพิธภัณฑ์เรือโบราณอายุกว่าร้อยปีค่ะ
ตั้งอยู่ที่ท่าเรือโบราณบ้านทุ่งกิ่วตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยา อ่าฮะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมกำลังเป็นที่สนใจของชาวบ้านเพราะว่ามันมีประวัติความเป็นมาว่าคนที่เคยมาที่นี่นั้นเขาถูกโชคถูกลาภกันไปเยอะแยะ เนาะ
เรื่องราวของมันก็คือว่าเรือลำนี้ในอดีตนะคะเรือรับส่งผู้โดยสารระหว่างตำบลบ้านตุ่มเข้าสู่อำเภอเมือง
บริเวณกว้านพยาวนี่แหละค่ะทำมาจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ ยาวกว่าสิบห้าเมตร
นั่งได้สามสิบถึงสี่สิบคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ เยอะนั่นน่ะ
พอมันไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะเขาก็เอามารวบรวมเอาไว้ที่นี่คือ
เอามาตั้งไว้ที่นี่คนที่เขานับถือคนที่เขาเชื่อว่าเป็นเรือโบราณ
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นไม้ตะเคียนเนี่ยนะคะเขาก็มากราบไหว้ขอพร
ยิ่งใกล้ช่วงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้เขาก็มากันเยอะค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ครบมืออย่างที่คุณชนะบอกไปมีดอกไม้ธูปเทียน
เอามากราบไหว้ขอโชคขอลาบและอุปกรณ์สำคัญคือแป้ง
แป้ง อืม นะ ต้องเอามาด้วยค่ะเดี๋ยวมันถลอกเดี๋ยว เสี้ยนตำ
ใช่ ดีครับ ต้องเอามาถูด้วย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนะ
นี่ไงกลัวเลขมันจะทำไมนะใบตองมันจะแก่น
แปลว่ามันจะเคลื่อนนะคุณชาวบ้านเขาเชื่อกัน นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องไปพิสูจน์เองเรื่องแบบนี้อยู่ที่จังหวัดพยาว
เรื่องแบบนี้นะมันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน

เบาๆถูเบาๆถูแรงเสียต่ำ

จริงมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย